คุณผู้ชมที่บุรีรำคือมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอท้องสี่เดือนเสร็จ
ปรากฏว่าเธอเสียชีวิตพร้อมกับทารกในคัน
แต่ทางการแพทย์เนี่ย เขาก็ไม่สามารถจะผ่าแยกผ่าแยก ได้ ค่ะ อ๋อ
คือมีเขาเรียกว่าเหตุผลทางการแพทย์อยู่
แต่ชาวบ้านเขากลัว กลัวว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ย จะไม่เป็นมงคลเอา อา อ๋อ

ใช่พี่เบิร์ตฮะเรื่องนี้นักข่าวได้รับแจ้งมาจากชาวบ้าน
หนองสโหนตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรำครับ
ว่าทางวัดเองก็ไม่กล้าทำพิธีเผาศพหญิงตายทั้งกลม

เพราะว่าเป็นการผิดธรรมเนียม คือเป็นความเชื่อเขานะ อืม

ส่วนสามีของผู้หญิงที่เสียชีวิตเนี่ย
พี่อัศวินอายุสามสิบสามปีก็เล่าเล่าด้วยความเศร้าเลยนะว่า
ภรรยาเขาเนี่ยตั้งคันสี่เดือนเสร็จแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
พี่เขาก็เลยเอาร่างภรรยามาทำพิธี
โดยที่ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลเองไม่ได้ผ่าแยกศพทารกในครรภ์ออกมา
แล้วพอนำศพกลับมาถึงบ้านก็ถึงได้รู้ไงว่าโรงพยาบาลไม่ได้ผ่าแยกครับ
แต่โรงพยาบาลเองก็ชี้แจงแบบนี้
โรงพยาบาลบอกว่าการจะผ่าศพได้ต้องเป็นกรณีที่ญาติติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเท่านั้น
แต่กรณีนี้ญาติไม่ได้ติดใจก็เลยไม่ได้ผ่าแยกครับ
พอทราบว่าไม่ได้มีการผ่าศพ ทารกออกมาทำให้วัดก็ไม่กล้าเผา
เพราะเป็นธรรมเนียมของชาวอีสานใต้ ที่ต้องผ่าแยกศพออกมาก่อน ค่ะ
นำร่างแม่ไปเผาส่วนศพของทารกนำไปฝัง
เรื่องนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านภาวะสิกลัวสิ
เพราะก่อนหน้านี้เคยมีศพที่ตายทั้งกลมที่ไม่ได้ทำตามพิธี

เฮี้ยนหนักอะตอนนั้นคือชาวบ้านโดนหลอกหลอนครับ โอ้
ชาวบ้านต้องไปขุดร่างที่ฝังดินออกมาทำการผ่าแยกศพ
มาจัดการให้ถูกต้องตามประเพณี และวิญญาณสาวตายทั้งกลมถึงจะสงบลง
ต่อมาคุณผู้ชมสามีและชาวบ้านก็ร้องขอให้อาจารย์พันธ์และอาจารย์แจ็คพันศพ
ซึ่งเป็นสับปะเหลอจากอำเภอเมืองและอำเภอละหารทราย
มาช่วยหน่อยได้ไหมมาทำพิธีหน่อย
สับปะเหลอใช้เวลาทำพิธี ผ่าเอาทารกออกจากท้องแม่ชั่วโมงหนึ่งครับ

จากนั้นก็นิมนต์พระมาสวดและทำพิธีชาปนกิจ
อาจารย์แจ็คพันศพและสุพรรณทองสุขสับปะเลอ
มาช่วยกันทำพิธีเนี่ยบอกว่าตามความเชื่อของคนอีสานใต้
ก็คือที่บุรีรำเนี่ยนะ หากมีหญิงตายทั้งกลม
จะต้องผ่าเอาเด็กออกจากท้องแม่ถึงจะทำพิธีได้
ถ้าเผาหรือฝังทั้งกลมไปแบบนั้นเนี่ยเฮียน
ความเชื่อของอีสานตอนใต้นะครับการผ่าแยกแม่แยกลูกเนี่ย
ก็คือถ้าเป็นการตายทั้งกลมนะครับก็ให้ผ่าแยกแม่แยกลูก
แม่เผาได้แต่ว่าลูกนี่ห้ามเผา
พอเด็กมันอ่อนเด็กไม่ครบก็ต้องไปทำพิธีฝัง
ต้องแยกผังวันนี้ผ่าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวทำพิธีนั่นนี่
เอาศพแม่ศพลูกแยกลงเสร็จก็
แม่ก็แช่โรงเย็นลูกก็ไปฝังอยู่ป่าช้า
ทางสับปะเหลอก็ทิ้งท้ายนะครับว่าถ้ามีกรณีหญิงตายทั้งกลม
โรงพยาบาลควรผ่าเอาเด็กออกเลย
เพื่อที่ญาติจะได้นำศพไปประกอบพิธี
ไม่ต้องมายุ่งยากแบบนี้เพราะไม่ใช่ว่าสับปะเหลอทุกคนเนี่ย
ที่จะมาผ่าให้ได้นะครับอันนี้ก็แหมมันเป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้าน